เพื่อนบ้านครับในพื้นที่นนทบุรีนะฮะ
เราก็ไปตามหาข้อมูลให้ด้วยนะครับมันสืบเนื่องอย่างนี้
มีเพื่อนบ้านที่เขาเผยแพร่คลิปนะครับตะโกนด่าทอกัน
ประมาณว่าบ้านหลังนึงเนี่ยโอ้โห

อะไรนิดหน่อยก็แจ้งตำรวจอะไรนิดหน่อยก็แจ้งตำรวจ รายล่าสุดบอกว่าลูกสาวอายุสองขวบเล่นกับเพื่อน
อืม ก็แจ้งตำรวจ เสียงดัง แจ้งตำรวจอ่าไปดูนะฮะ
แปดสิบแล้วไงคะ นี่มันหมู่บ้าน คนทุกคนเขาก็มีสิทธิ์ เป็นไรอะ
ย้ายไปอยู่กลางทุ่งกลางนาจะได้ไม่มีใครรบกวน ตอนนั้นนะ ออกมาขอความช่วยเหลือจากคนอื่น
พอเขาไม่ช่วยออกมาด่าเขาไม่มีน้ำใจคุณอะไม่มีน้ำใจ บอกให้
นี่ฮะ ผู้หญิงเจ้าของคลิปเจ้าของโพสต์ เขาบอกว่าเขาตะโกนเถียงกับเจ้าของบ้านคนหนึ่งนะ
เพราะว่า เธอเนี่ยพาลูกอายุสองขวบไปเดินเล่นกับเพื่อนซอยข้างบ้าน แถวนี้นะครับ
ระแวกเดียวกันเนี่ยป้าบ้านนี้ออกมาด่าแล้วก็แจ้งตำรวจมาจับ
หาว่ามาส่งเสียงดังแม่ของป้าที่อายุแปดสิบเนี่ยเขาต้องนอน
ก็เลยเป็นคลิปเนี่ยแหละฮะตะโกนต่อว่ากันนะครับ
ว่าโอ้โหอะไรกันป้านี่มันถนนในหมู่บ้านหน้าบ้าน
จะไม่ให้คนเข้ามาเดินมาพูดมาคุยอะไรกันเลยเหรอ
แล้วไปแจ้งตำรวจเนี่ยคือข้อหาสร้างความเดือดร้อนรำคาญ
ตำรวจเข้ามานะฮะแต่ไม่ได้มาจับอะไรนะ
ตำรวจเขาก็มาช่วยเจรจากลายเกลี่ยให้
เห็นไหมจากเย็นจนค่ำอะโอ้โห
เป็นลักษณะแบบนี้นะครับติดติดกันแบบนี้แล้วก็มีถนนหน้าบ้าน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปตามคลิปที่เกิดเหตุนะครับ
เป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอบางใหญ่จังหวัดนทบุรีนะครับ
ลักษณะเป็นทาวน์โฮมอยู่ติดติดกันแบบนี้ฮะ
มีถนนกั้นสองฝั่งแบบนี้นะครับ
เจ้าของโพสต์นะครับบอกว่า ก่อนเกิดเหตุในคลิปเนี่ย
ลูกของเธออายุสองขวบกับลูกของเพื่อนบ้าน
มาวิ่งเล่นกันตรงหน้าบ้านตามปกติวิ่งเล่นกันอยู่ไม่ถึงสิบนาที
เพื่อนบ้านหลังนั้นก็ออกมาหน้าบ้านแล้วหาว่าเด็กสองคนที่เล่นกัน
ส่งเสียงดังรบกวนแม่ของเธอซึ่งอายุแปดสิบปีที่นอนอยู่ในบ้าน
จากนั้นเธอกับป้าเจ้าของบ้านก็เลยโตเถียงกันอยู่พักใหญ่
แล้วป้าคนนี้ก็เลยโทรไปแจ้งตำรวจสพบางใหญ่
กล่าวหาว่าลูกของเธอกับลูกเพื่อนบ้านส่งเสียงดังรบกวน
หนูเลือกที่จะเลี่ยงมาตลอดนะคะพี่
ไม่ใช่ว่าครั้งนี้ครั้งแรกเขาออกมาว่าหนูแล้วหนูแบบ
เฮ้ยใส่ปุ๊บทันทีเลยไม่ใช่เลยนะคะ
เขาออกมาว่าอย่างนี้หลายรอบแล้วบางทีเล่นอยู่ตรงนู้นนะคะ
มันห่างกันกี่หลังเขายังตะโกนไปพยายามอะ
ตะโกนว่าเสียงเบาหน่อยได้ไหมคะแม่ดิฉันจะนอน
หนูก็เลยคิดว่าคนอื่นเขาไม่ต้องใช้ชีวิตเลยเหรอพี่
โดนมาตลอดทุกคนใช่ค่ะหนู เขาต้องมองด้วยว่า
กี่รอบที่พวกเราไม่ลุกขึ้นสู้กี่รอบที่พวกเราไม่ตอบโต้เขา

คุณป้าคู่กรณีเราก็เจอนะครับท่านผู้ชมรอแป๊บนะฮะ
เดี๋ยวจะได้ฟังคุณป้าด้วยว่าเออตกลงเป็นยังไงกันแน่
ดูเพื่อนบ้านก่อนเพื่อนบ้านอีกหลายคนเนี่ยเขาบอกกับเราว่าอย่างนี้
บอกว่าโอ้โหคุณป้าคนนี้เนี่ยวีรกรรมเยอะมากนะส่วนใหญ่บอกว่าไม่ไหวจริง
เพราะว่าใครทำอะไรนิดหน่อยป้าแกแจ้งความอย่างเดียว ตำรวจมาอยู่เรื่อยเลย
ตำรวจมาปุ๊บเขาก็ทำอะไรไม่ได้เขาก็ได้แจ้งตำรวจมาจับปีนึงประมาณสามครั้งได้ค่ะ
ทุกครั้งที่มีงานวันเกิดเทศกาลนั่นนู่นนี่แล้วไม่ได้เสียงดังเลย
หนูอยู่นี่มายี่สิบห้าปีนะคะตั้งแต่เด็กนะคะแล้วโดนมาตลอด
ตำรวจมาปุ๊บเขาก็ทำอะไรไม่ได้เขาก็ได้แค่สายหน้าเพราะว่าเขารู้อะบอกว่าพี่มันเสียเวลาพี่นะ
เขาก็จะบอกว่ามาตามหน้าที่โอเคเราเข้าใจเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
คนแก่เราเห็นว่าแก่ ฉันพูดตรงๆเลยนะตรงนี้เลย ตายก็ไม่มีใครมองแถวเนี้ย
ไม่มีใครมองไม่ใช่ว่าเขาใจดำ แกไม่เอาใคร โดนนิดหน่อยก็ไม่ได้ ไม่ใช่ใจดำนะ เพราะว่า
อะไรนิดนึงแกก็แจ้งตำรวจมาอะไรนิดก็แจ้งตำรวจมา
ฟังแล้วก็นะ เดี๋ยวต้องให้ป้าอีกคนนึงเขาชี้แจงนะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
ท่านผู้ชมใจเย็นนะฮะเราคุยกับคุณป้าด้วยเพื่อความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะ
แต่ทีนี้เราลองไล่เรียงดูแบบนี้ก่อนนะครับว่าเออตามที่เพื่อนบ้านเขาบอกเนี่ยคุณป้าคนนี้อายุประมาณห้าสิบนะ
แม่เนี่ยอายุแปดสิบอยู่บ้านด้วยกันเป็นทาวน์โฮมแบบนี้ในหมู่บ้านหลังเนี้ย
ตามแผนผังของหมู่บ้านตรงนี้เขามีหลายซอยนะบ้านของป้าเนี่ยอยู่ซอยสี่นะครับ
บ้านหลังแรกที่เห็นในแผนผังคือบ้านของป้า วัยห้าสิบปีที่อยู่กับแม่อายุแปดสิบนะครับที่มีปัญหากับคู่กรณีที่เขาเป็นแม่ของเด็กน้อยที่ไปวิ่งเล่นหน้าบ้าน
หมายเลขสองนะครับที่เห็นในแผนผังนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เป็นบ้านของเด็กหญิงวัยสองขวบสองคนที่วิ่งเล่นกันหน้าบ้าน แล้วป้าก็โทรแจ้งตำรวจให้มาดำเนินคดีบอกว่าส่งเสียงดังรบกวน
ถ้าไปดูหมายเลขสามอันนี้เป็นบ้านของเพื่อนบ้านอีกคนนึงที่เขาบอกกับเราว่าเขาเคยถูกป้าแจ้งความเหมือนกันหลายครั้งด้วย
อย่างเช่นส่งเสียงดังจากการจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่วันเกิดอันนี้เขาบอกเขาโดนตลอดโดนทุกเทศกาล
หมายเลขสี่นะเจ้าของบ้านหลังนี้เคยถูกป้าแจ้งเหมือนกัน
ให้ตำรวจมาจัดการเหมือนกันเพราะตำน้ำพริกเสียงดัง
ปกปกปกปก อันนี้เคยโดนมาแล้ว บ้านหมายเลขห้า ค่ะ
เพื่อนบ้านคนนี้บอกว่าป้าเคยแจ้งความเหมือนกันเพราะ
เขาเปิดเพลงเสียงดังตอนนั้นเขาล้างรถก็เลยเปิดเพลงไปด้วย
โดนฮะ แล้วก็อีกหลังหนึ่งครับที่เราได้ข้อมูลมานะครับ
เป็นบ้านหมายเลขหกนะตามที่เราทำแผนผังนะ
เขาบอกว่าเคยถูกแจ้งความป้าบอกว่าเปิดวิทยุส่งเสียงดังรบกวน
อืม อ่าถ้าฟังแบบนี้แสดงว่าใครเสียงดังไม่ได้เลย ค่ะ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าในความหมายของดังดังสำหรับป้ากับดังสำหรับคนอื่น
หรือดังสำหรับเรามันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ แต่ก็ด้วยความที่เป็นบ้านลักษณะ
ทาวน์ฮาวส์ติดกันแบบนี้ค่ะถึงแม้ว่าจะอยู่ตรงกันข้ามกันแต่มันก็ค่อนข้างใกล้อะนะ
ในระแวกบ้านป้าคนนั้นน่ะ ยิ่งอยู่ติดกันอย่างเงี้ยใช่ไหม
ทีนี้คุยกับคุณป้าหน่อยครับทุกผู้ชมครับคุณป้าอายุประมาณห้าสิบปีนะครับ
คุณป้าบอกว่า เรื่องเป็นอย่างนี้นะที่เพื่อนบ้านมาต่อว่ามาด่าทอเนี่ย
กรณีของเด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะนะ ก็ลูกสาวก็ส่งเสียงดังเนี่ยนะ
เป็นเพราะว่า แม่ของป้าเนี่ยไม่สบายแล้วเด็กมาเล่นอยู่หน้าบ้านเนี่ย
เสียงดังมากจนแม่ของป้าที่อายุแปดสิบกว่าแล้วเนี่ย
พักผ่อนไม่ได้เลยหลับไม่ได้เลยไปบอกให้เบาเสียงแล้วก็ไม่เป็นผล
ก็เลยต้องแจ้งตำรวจให้มาจัดการให้ อันนี้ป้าบอกกับเรานะครับ
ส่วนประเด็นอื่นที่เพื่อนบ้านแต่ละหลังบอกหลังนั้นเจอแบบนั้นหลังนี้เจอแบบนี้
คุณป้ายืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะฮะ ความจริงแล้วเนี่ยป้าเนี่ย
ต้องอดทนอยู่ในสภาพถูกรบกวนมาเป็นเวลานานแล้ว ป้าบอกว่า
ทุกคนย่อมมีสิทธิ์จะอยู่อย่างสุขสงบในสังคม อืม
แล้วทำไมไม่ให้คนทุกคนเนี่ยได้มีสิทธิ์ได้อยู่กันอย่างสุขสงบ
คนรอบข้างเนี่ยควรจะเรียนรู้เข้าใจหลักการของการอยู่ร่วมกันในสังคม
คือเราก็ต่างคนต่างอยู่ อย่ามารบกวนกันอย่าสร้างความเดือดร้อนรำคาญ
ตัวอย่างง่ายๆอย่างเมื่อวาน ให้เด็กเด็กเล่นกันอะร้องกรี๊ดกรี๊ด

พอเราพูดเข้ามันก็อาจจะเออมันก็ลดไปแต่เมื่อวานมันดังมาก
ว่าแม่อายุแปดสิบกว่าแล้วคุณแม่ดิฉันป่วยนะคะช่วยช่วยลดเสียงหน่อยเท่านั้นแหละเป็นเรื่อง
นู้นอย่างนี้ มันอะไรแล้วก็ คือสัตว์เลื้อยคลานเต็มไปหมดเลยแถวเนี้ยเขาใช้คำ

แล้วเขาไม่ คือเขาไม่เห็นใจเรา

มารยาทสังคมปฏิบัติตามกฎหมาย
ต่อ ต่อการกฎของการอยู่ร่วมกันอย่างสงบในสังคมมาพูดง่ายๆ ผู้สื่อข่าวเราก็พยายามหาข้อมูลให้ได้ทั้งสองฝั่งนะครับ